เอาล่ะ จากเรื่องแรงบันดาลใจไปสู่อุทาหรณ์กันบ้างนะครับ อืม
คลิปนี้เผยแพร่มาก็มีคนวิจารณ์เยอะว่า
เฮ้ยนี่มันแข่งรถกันกลางทางด่วนแท้เลย
แล้วประกันภัยเห็นแบบนี้แล้วจะจ่ายไหม
ภาพนี้เป็นการแสดงของรถหรูสองคันนะฮะ
แสดงให้เราเห็นว่าขับเคี่ยวกันมา

เราก็คงเคยเห็นภาพนี้เวลาที่เขามาขับผ่านเรา
แต่นี่ฮะ โอ้โห ตุ้ง
กระโปรงสะดุ้งออกมาเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นายกสมาคมประกันภัยเขาออกมาเปิดเผยแล้วนะฮะ
ว่าที่ชาวเน็ตบอกว่าเฮ้ยประกันไม่จ่ายหรอก
เพราะว่ามีบันทึกมาแบบนี้ว่าคุณมาแข่งกันบนท้องถนนเนี่ย
อันนี้จะประกันหรือไม่ประกัน
นายกสมาคมประกันภัยบอกไม่เข้าข่ายการแข่งขัน
เพราะว่าอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิด
ค่ะ แต่ถ้ากรมธรรม์ไม่คุ้มครองก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก

ก็ตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนาหูหนาตานะครับ

เหตุนี้เกิดตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายนปีที่ผ่านมา โอ้โห นานแล้ว
แต่เพิ่งจะมาแชร์กันบนโลกออนไลน์จนเป็นที่พูดถึงครับ

ก็เลยอยากที่จะประลองความเร็วนี่แหละ
ขับซิกแซกซอกแซกไปมาบนทางด่วนที่มีรถหนาแน่น
แล้วก็ปั้งพุ่งชนเข้ากับรถบรรทุก สิบแปด ล้อจนฝากระโปรงพังยับนะคะ
ขณะที่คู่กรณีก็คือรถบรรทุกเนี่ยก็ขับต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย

เห็นคลิปนี้แล้ว การจะเลือกซื้อรถคันถัดไป
คุณตัดสินใจได้แล้วนะฮะว่าคุณจะซื้อรถอะไร

ขับไปได้เลยแปลว่าไม่มีอะไรจะระแคะระคายได้

เหมือนอะไรอะเหมือนยุงมากัดแล้วก็แค่คันๆ
แล้วก็ปัดไปแล้วก็ เหมือนมดมาชนช้างประมาณนี้
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ คุณอานนท์วังวสุ

จากคลิปยังไม่เข้าข่ายการแข่งขันประลองความเร็ว
เนื่องจากไม่ใช่การปิดถนนจัดแข่งขันเป็นเรื่องเป็นราว

กรมธรรม์มีสิทธิ์ปฏิเสธการคุ้มครองได้

ก็มั่นใจว่าน่าจะมีการเคลมสินไหมได้นะครับ

ว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายจงใจ
หรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง

มีสิทธิ์ปฏิเสธยกเว้นความคุ้มครองได้

ซึ่งบริษัทประกันภัยสามารถจะปฏิเสธความรับผิดชอบได้

การปิดไฟรถยนต์วิ่งสวนเลนในเวลากลางคืนจนเกิดอุบัติเหตุ
อันนี้ถ้าคู่กรณีเขาแจ้งความมา

หรือการขับแข่งขันอยู่ในเขตเมือง
ที่กำลังมีประชาชนใช้เส้นทางอยู่บนท้องถนนจำนวนมาก
เช่นขบวนพาเหรดขบวนแห่นาค
แบบนี้บริษัทประกันสามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้
โดยให้ผู้ขับขี่รับผิดชอบต่อความเสียหาย
ที่ปรากฏแต่เพียงผู้เดียวแหละครับ อืม